ที่จังหวัดราชบุรีนะครับมีรถกระบะขนวัวมาครับ
ประสบเหตุไปชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ขับตัดหน้าอย่างกระทันหัน
ส่งผลให้กระบะนั้นตกข้างทางพลิกตะแคงครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสามคนวัวตายอยู่กลางถนนสองตัว
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะขับตามหลังรถกระบะขนวัวอยู่เลนขวา
แต่พอมาถึงจุดกลับรถมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขับตัดหน้า
ทำให้รถกระบะพุ่งชนแล้วเสียหลักชนเสาไฟส่องสว่างกลางถนน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถบนถนนเพชรเกษมในพื้นที่หมู่ สี่
ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับรถกระบะกับผู้โดยสารนั่งมาด้วย
รวมถึงคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส

แต่ที่สร้างความเวทนาให้กับเจ้าหน้าที่
คือวัวที่ขนมานอนตายอยู่กลางถนนสองตัว
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะกำลังขนวัวทั้งหมดเจ็ดตัว

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดกลับรถ
จู่ลุงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด

ส่วนที่จังหวัดลพบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนคอสะพาน
บนถนนสายลบบุรีสิงห์บุรี
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถเก๋งนิสสันสีดำ
ด้านหน้าพังยับเยินมีไฟลุกไหม้ที่ห้องเครื่อง
ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ต้องใช้ถังดับเพลิงฉีดน้ำดับไฟ
ส่วนนายบุญพัฒน์บุญมั่นอายุ ยี่สิบเก้า ปีคนขับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสขาหักทั้งสองข้าง

ผู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลืออยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำตัวมาได้สำเร็จ

ริมถนนอัลไลน์วัดบ่อวิน
ในพื้นที่หมู่ หก ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา
ก่อนจะพุ่งชนกำแพงบ้านเรือนประชาชน
สอบสวนนายภูวดลจักรพิมพ์อายุ ยี่สิบหก ปี

ทำให้รถเสียหลักไปชนเสาไฟส่องสว่างหัก

ซึ่งเคราะห์ดีที่คนขับได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก